สุโกยเจแปนสัปดาห์นี้นะคะฮิโรซังจะพาคุณผู้ชมไปบุกสนามแข่งรถเป็นหนึ่งในสนามที่จัดซูเปอร์ จี ที การแข่งขันรถชื่อดังของญี่ปุ่น พร้อมพาชมการแข่งดวลความเร็วแบบมาราธอน สาม ชั่วโมง ลุ้นแบบติดขอบสนามเจาะทะลุถึงห้องเครื่อง แฟนๆ ผู้รักรถและชอบความเร็วห้ามพลาด วันอาทิตย์ที่
แปด มกราคมเวลา สี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง